บทเกแก่จะเยอะเลยนะคุณป่าตอนนี้

เขาขายวิญญาณไปแล้ว

กว่าจะครบสามรอบนี่นาคไม่หัวงอกหมดเหรอคะ
มารายการนี้ นี้นี้นี้

เอาเอาเอา ก็กะ

เพลงก็กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจากผมวิแคะดูแล้ว วิเคราะห์ สายันยักคิ้วข้างไหน ข้างเวทีครับ คนนี้คนบ้านนอก บ้านนอกครับ เขาคนบ้านนอกเราคนที่ไหน
สุพรรณบุรีคนต่างจังหวัด หอม เอ่ยหอมดอกกระถิน ต่างจังหวัด ร้องได้